ได้มายังไงเลขนะ ก็ซื้อไปมั่วๆครับผม.
ใช่ครับผมก็อีกอาจเก็บไว้สักสองสามล้านเก็บไว้เองอะไรอย่างเงี้ย Itu.

ได้ก็ซื้อหมดครับผม มาลงบันทึกประจำวันนะ
โอเคครับ เดี๋ยวเมื่อกี้

โอเคอะเข้ามา

เดี๋ยวพี่โอนนะครับ